จอทีวีศึกวันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาเก้านาทีเป็นฤกษ์งามยามดี
พระมหาสมปองก็จะปิดฉากตำนาน สามสิบ ปี ที่อยู่ภายใต้ผ้าเหลืองหรือใต้ร่มกาสาวพัฒน์ครับครับ
เป็นบรรยากาศจริงตั้งแต่เมื่อวานแล้วฮะ
เป็นบรรยากาศที่พระมหาสมปองตาลปุตโตเป็นพระนักเทศชื่อดังวัดสร้อยทองครับ
ท่านจะลาศิกขาเรียกว่าศึกก็ได้ลาศิกขาก็ได้ฮะ
ศึกวันนี้ตามที่ได้มีการประกาศไว้ถือว่าตามติดติดกับทิศไพรวัน
ทิศไพวันท่านไปก่อนแล้วนะฮะรอบนี้จะเป็นคิวของพระมหาสมปอง
เลิกงามยามดีเวลา สิบสามนาฬิกาเก้านาทีจะละผ้าเหลืองสละผ้าเหลืองฮะ
ศึกที่ไหนก่อนหน้านั้นเหมือนท่านบอกไว้
แง้มแย้มไว้วัดสะเกดวัดภูเขาทองนะครับ
แต่ความเป็นจริงเนี่ยยังตรวจสอบอยู่ว่า
ตกลงแล้วจะเป็นการศึกที่วัดภูเขาทองหรือเปล่า
ความพร้อมล่ะที่ท่านจะเป็นคารวาส
ใช้คำว่าโคตรในใจแต่ใช้คำว่ามากมากกว่าฮะ
พร้อมมากพระมหาสมปองพร้อมมาก
ขนาดเฟซบุ๊กเปลี่ยนไปก่อนที่จะมีการละผ้าเหลืองอีกแหละ
ละพระเหลืองเนี่ยวันนี้ยี่สิบเก้าใช่ไหมฮะ
แต่เฟซบุ๊กเปลี่ยนชื่อไปก่อนแล้ว
เฟซบุ๊กเดิมทีพระมหาสมปองตอนนี้เป็นอะไรนะ

แม่แม่อย่างเงี้ยถ้าไปเพชรบุรีก็จะมีแม่เยอะเหมือนกันนะฮะลักษณะแบบนี้นะครับเปลี่ยนชื่อเพจจากพระมหาสมปองเป็นแม่ปอง
เพจนี้ดังมากเพจนี้คนเป็นล้านล้านนะเกือบสองล้านคนนะฮะที่มีการก
เนี่ยก็มีการโพสต์และมีข้อความขอบคุณ สามสิบ ปี
ในวงการสงฆ์ขอเป็นอุบาสกยอยกพระพุทธศาสนาอุปถัมภ์
เถรานุเถระพระหนุ่มเนรน้อยส่งเสริมการเรียนบาลีไปตลอดชีวิตของ

แม่ปองเห็นไหมเรียกตัวเอง ส่งเสริมการเรียนบาลีไปตลอดชีวิตของแม่ปองครับผม ค่ะ
ประกาศชัดแล้วตั้งแต่เมื่อวาน ยี่สิบแปด วันนี้เรื่องงามยามดีศึกแน่นอนฮะ
ธันวาคมเวลา สิบสามนาฬิกากับอีก เก้า นาที ศึกวันนี้พรรคไหน ค่ะ
เอาจึงถามอีกเหรอเขาเลิกคุยเรื่องนี้แล้วยังตอบไม่ได้
แต่ท่านเคยบอกไว้ว่าท่านก็สนใจการเมืองแต่มันจะมีเงื่อนไขฮะ
และหลังจากที่มีโพสต์ซ้ายมือไปปรากฏว่าที่ถามว่าพักไหน
แล้วมีคนจากพักติดต่อทันทีสสพี่วันอยู่บำรุง
เมื่อวานเห็นอยู่ บอกแล้วฮะสสพี่บอลอยู่บำรุงบอก
ท่านมหาถ้าศึกแล้วโทรหาผมด้วยครับ

ส่วนหมออ้ำหมออ้ำอิราวัตรฮะ
บอกแม่อย่าลืมมาโบนะ
คนเขาคุ้นเคยกันเวลาเขาแซวกันอย่างนี้มันน่ารัก
หมออ้ำบอกอย่าลืมมาโบนวดหน้าเสริมบารมี
วันที่สองมกราสิบโมงจะมีใครเสียสละมาทำให้ไหม
พี่หมออ้ำ จ้ะ คือบอกแล้วไง คือจะจิ้มหน้าใช่ไหมคะ
คือถ้าสองมกราสิบโมงได้ไหมจ๊ะแปลความหมายแบบนี้
ยังมีต่ออาจารย์ออสมาสั้นง่ายแต่มาได้ทุกวงการ
อาจารย์ออสบอกเจริญพรครับ ก็ยินดีด้วยกับการ ตัดสินใจแบบนี้ ค่ะ
แต่นี่สิฮะคู่ซี้ต่างสถานะและกำลังจะเป็นสถานะเดียวกัน
ทิศไพรวันหรืออดีตพระมหาภัยวัน

ใจว่าตกลงแล้วเนี่ยจะมาร่วมพิธีศึกด้วยหรือเปล่าของพระมหา
เขาสนิทกันขนาดไหนดูสิ เห็นไหมฮะก็เล่นหัวเล่นหางกันอย่างนี้เลยนะฮะ อ่า
กราบนามัศกาลลาพระอาจารย์เป็นครั้งสุดท้ายนะครับ
ไม่ได้จากกันไปไหนนะเป็นครั้งสุดท้ายภายใต้ร่มกาสาวพัฒน์ไง
เป็นครั้งสุดท้ายเราจะเจอกันใหม่อีกครั้งในอีกสถานะและบทบาทหนึ่งนะครับ
ก็ไล่ยาวมาท้ายบอกปลปลคือท้ายจดหมาย
สิ่งที่พระอาจารย์ตริตรองนี่ใช้ภาษาสวยมาก
สิ่งที่พระอาจารย์ตรีตรองและตัดสินใจดีแล้วด้วยตัวของพระอาจารย์เอง
จะทำให้พระอาจารย์พบกับสิ่งที่เรียกว่าความสุขอย่างแท้จริงครับ

ทิศไพรวันมั่นใจเพราะทิศไพรวันไปก่อนแล้วแล้วก็มีความสุขดี

จะกินหมูกระทะเวลากี่โมงกี่โมงกี่ยาม

ของพระมหาสมปองนะครับ

ฟังพระมหาสมปองเทศตั้งแต่เด็ก
ตั้งแต่เด็กเหรอฮะ ใช่ คือไปดูคลิปไหนก็ ได้ทั้งความบันเทิงและได้ทั้งสาระนะ ตลก
ค่ะไม่เป็นไรอยู่ในสถานะไหนก็ทำความดีให้กับสังคมได้